คุณผู้ชมครับไปเจอกับเรื่องที่ทำให้เจ้าของบ้านเขาตกอกตกใจกันอีกแล้ว

เรียกได้ว่าต้องตามทั้งตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยครับ
อ้าวตำรวจมาตำรวจมา
เพราะว่าได้รับแจ้งไงได้รับแจ้งว่า
มี งูหลามขนาดใหญ่ บุกเข้าไปในบ้านของนางศรีนวลสุขสกลอายุเจ็ดสิบปี
บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดสามหมู่ที่สองตำบลน้ำชำอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นี่

พอไปเจอเนี่ยนะฮะเจอเจ้าของบ้านเจอบ้านหลังนี้
แล้วก็เจองู งูหลามนอนนิ่ง ซ่อนตัว เฮ้ย
อยู่ตรงกำแพงฮะ โอ้โห

ก็ใช้อุปกรณ์นะฮะพยายามจับเจ้างูหลามตัวนี้ออกมา

อวบอ้วนอ้วนเลย
ขัดขืนด้วยดูสิอืมก็ต้องขัดขืนนิดนึง

แต่ว่าท่าทางมันอ่อนแรงดูมันอ่อนเพลีย
เพราะว่าทั้งค่ำทั้งคืนที่ผ่านมา

มันมัวแต่เล่นกับดุ๊กดิ๊ก

เล่นกันยังไงอะก็ ไอ้ ดุ๊กดิ๊กมันเห่าทั้งคืนเลยอะ ยัง ไงฮะ

ใช่ ก็เลยไม่ได้หลับได้นอนเลย

ยังไม่ได้นอน

คือดุ๊กดิ๊กมันจะเห่าเสียงดังกังวานมาก

มักจะเจอกับงูอยู่เป็นประจำ มันไม่กลัวนะแล้วมันเห่าเพื่อปกป้องบ้านปกป้องเจ้าของ ไปดูด้วยดูสิ
เจ้าของบอกว่านี่ไม่ใช่ตัวแรก และเชื่อว่าไม่น่าใช่ตัวสุดท้าย
เจ้าของก็เลยไม่กลัวดุ๊กดิ๊กก็ไปเนี่ยไปดมเล่น
คือทุกครั้งเนี่ยไอ้ดุ๊กดิ๊กมันไปเห่าแล้วงูมันหนีไปแต่ครั้งนี้คงจะตัวใหญ่
ไล่ไม่ไหว จริงเอาหลังนะถ้าเกิดเข้าบ่อยน่าจะเป็นเพื่อนกันนะ
อยู่เล่นกันไปเลยแล้วกันเลิกเห่าแล้วอะไรอย่างนี้เออแต่ก็ดีนะดุ๊กดิ๊กช่วยชีวิตนะจ๊ะ